เปิดปากกับภาคภูมิ
วันนี้เดียขอชี้แจงในรายการเปิดปากทุกคำกล่าวหาทุกข้อกรหาที่บอกว่านาเดียโกงวัดหลอกเงินพ่อขาวแม่ขาวหรือหลอกเงินคนป่วยเป็นมะเร็งพบกันในรายการเปิดปากนะคะ
สวัสดีครับทุกผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้
มีคนที่เขาบอกว่าเขาอยากจะขอมาเปิดปากเปิด
ความจริงผ่านรายการของเรา ถ้าท่านผู้ชมจำได้ย้อนไปนะฮะเมื่อ ยี่สิบหก เมษายน เราเคยนำเสนอเรื่องราวที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับพริตตี้สาวคนหนึ่ง ชื่อคุณโมที่ไปร้องขอความช่วยเหลือจากทนายรณรงค์แก้วเพชรนะฮะกรณีที่ไปทำบุญที่วัด แล้วไปเจอบุคคลที่ชื่อนาเดีย นะตามข่าวเนี่ยเขาบอกพริตตี้นาเดียเนี่ยมีข่าวตั้งแต่ปีนู้นนะฮะ
ในรายการบอกนี่โอ้โหนาเดียเข้ามาในวัดเนี่ยนอกจากหลอกโมแล้ว
ยังมาหลอก เอาเงินในวัดมาหลอกคนในวัด เปิดรับบริจาคทำบุญ
เข้าชื่อตัวเองเนี่ยฮะเรื่องราวต่างเนี่ยทำให้นาเดียนะฮะ เขาส่ง
ข้อความมาหาทีมงานของเรา บอกเนี่ยหลังจากที่มันมีเรื่องนี้
ออกไปแล้วเธอก็ไม่เคยไปออกรายการที่ไหนไม่เคยพูดที่ไหน
จะฟ้องจะฟ้องอะไรก็ว่ากันไปทางคดีเนี่ยแต่วันนี้เธอบอก
เธออยากขอ ออกมาพูดความจริงในมุมของเธอบ้าง วันนั้นผมก็
พยายามติดต่อนั่นแหละติดต่อทางโทรศัพท์แต่เธอบอกว่าเธอติดอยู่
กับทนายความแล้วก็ตำรวจก็เลยไม่ได้พูดคุยกันในรายการ
วันนี้เลยอยากมาพูดกันตรงนี้เพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะ
ผู้ชมครับ ผมก็เลยเชิญมานะฮะคุณนาเดียนะครับแล้วก็ทนาย
ความของคุณนาเดียก็คือทนายพราวระวีว่องวัยทวีวงศ์หรือว่าทนาย
คือก่อนอื่นผมพูดตรงนี้ก่อนนะเอาตรงนะเราพร้อมที่จะฟังความจริง
จากทุกฝ่าย แต่ไม่ได้เปิดเวทีตรงนี้ให้เป็นที่ฟ ยินดี
ขาวฟอกความบริสุทธิ์ให้ใครเพียงแต่ว่าเราอยากฟังความจริงวันนั้นเขามาบอกว่าคุณนาเดียเป็นอย่างนั้นอย่างนี้วันนี้คุณนาเดียจะว่ายังไงเดี๋ยวมาคุยกันมาฟังกัน
คดีเราก็ฟ้องเขาเขาฟ้องเราแต่ก็มีการไก่เกลี่ยแล้วก็เคลียร์กัน
อืมค่ะเหมือนเราลงทุนด้วยกันแล้ว
เราไม่ประสบความสำเร็จทั้งคู่ต่างคนก็ต่างฟ้องกันค่ะ
เป็นลักษณะลงทุนด้วยกัน มีคนเสียเงินมีคนได้เงิน ใช่ค่ะ
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ เราถูกฟ้องก็มีไปฟ้องเขาก็มี
ทุกวันนี้มีกี่คดี อ่าตอนนี้ที่เหลือนะคะ
คดีที่เคลียร์มาหมดแล้วเหลือประมาณสองคดีค่ะ
สองคดีที่ตอนเนี้ยที่ที่กำลังไก่เกลี่ยกันอยู่ ก่อนปีหกสองมันมีไหม
เพราะปีหกสองเพิ่งเริ่มเป็นข่าวมันมันมีมาตลอดไหมหรือว่ายังไง
ไม่ค่ะก็เคลียร์ไปแล้วค่ะบางคนก็เคลียร์กันตรงนั้นจบก็มี
บางคนก็เหมือนแบบออกข่าวไปว่าฉันจะฟ้องเธอนะฉันจะนู่นฉันจะนี่
แต่ถึงเวลาจริงเราก็ต่างคนต่างเงียบบางทีก็มีการแบบทักมาขอโทษขอโพยกันก็มี
หรือการคุยกันนอกรอบก็มีแต่ว่าเดียเลือกที่จะไม่ออกมาในสื่อ
เพราะเดียคิดว่าทำไมเดียจะต้องเอาเรื่องส่วนตัวของเดียไปเล่าให้ทุกคนฟัง
อ่าแค่นั้นเองค่ะ วันนี้ต้องเล่าให้ฟังกันแล้วล่ะต้องเล่า
ทั้งหมดทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงที่วันนี้คุณนาเดียบอกว่า
มันเหลือแค่สองคดีที่ฟ้องอยู่ในชั้นศาล นะทั้งหมดเลยเนี่ย ใช่ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยมันกี่มันกี่เหตุอะ มันเป็นเหตุเดียวแต่แยกกันฟ้องค่ะ
เหมือนสมมุติว่าเดียลงทุนกับเพื่อนคนนี้ อืม ด้วยกันพอคนนี้แตกกับเดีย
ก็ไปแยกฟ้องแล้วก็ไปจับกลุ่มกันแล้วก็แยกฟ้องแค่นั้นเอง
คือเหมือนเราลงทุนกันเรื่องเสื้อผ้าสามคนอีกคนนึงแยกฟ้อง
คนนี้ก็แยกฟ้องกลับกลายเป็นว่าเดียมีสองคดีถูกไหมคะ
ทั้งทั้งที่เรื่องมันเป็นแค่เรื่องเดียวอย่างเงี้ยค่ะอืมทำงานอะไรฮะ
ตอนนี้เหรอคะหรือว่าก่อนหน้านี้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้คือจริงจริงอะ
ก่อนหน้านี้ค่ะเดียทำธุรกิจก็คือมีร้านอาหาร อืม
แล้วก็เปิดร้านเสื้อผ้าอืมค่ะประมาณนี้ใช่ค่ะแล้วก็
ร้านโทรศัพท์มือถือค่ะก็ก็เป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวมาตลอด
แล้วทำไมมีคนออกมาคนนู้นก็บอกว่านาเดียโกงเงิน
คนนี้ก็บอกนาเดียโกงเงินจนกระทั่งล่าสุด
โมเขาออกมาบอกว่าโอ้โหขนาดไปทำบุญที่วัดเจอที่
เขาบอกเรียกแม่แม่เดียแม่เดียหลังหลังบอกค่ะ
เขาบอกไม่ไม่เรียกแม่แล้วแต่ออกอากาศไม่ได้
ดีค่ะ คือยังไงทำไมมันต้องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการชวนคนลงทุน
มาลงทุนด้วยกันแล้วเขาก็เสียเงินไม่ได้เงินเงินหายอะไรอย่างเงี้ย
จริงในเคสน้องโมอะค่ะเดียไม่ได้เป็นคนไปชวนน้องลงทุนนะคะ
อ่าคือจริงจริงจะไปกล่าวอ้างถึงคนกลางอะ
ไม่อยากไปพาดพิงถึงเขาเพราะว่าจริงเขาก็น่ารักนะคะ
คนกลางแต่ว่าคือวันนั้นมีการนั่งทานข้าวกันอยู่
แล้วน้องก็บอกว่าเนี่ยน้องได้เงินมาก้อนหนึ่ง
จากไหนเราไม่ทราบนะคะแต่ว่าน้องอยากจะลงทุน
ก็พยายามคุยกับเราอยู่ประมาณสองสามรอบเราก็มีการได้แชทไปบอกน้องว่า
ไม่อยากให้ลงเลยเพราะแม่ก็เคยมีข่าวฟ้องร้องกันกับเพื่อน
แต่ถ้าจะทำจริงจริงต้องผ่านทนายทุกอย่างนะตามหลักฐานเป็นแบบนี้ค่ะ
วันนี้นะ คุณเดียน่าจะรู้คุณนาเดียจะรู้ทนายความก็น่าจะ
คงจะพอทราบแหละเอาเป็นว่าทุกคนที่เขารู้เรื่อง
แล้วก็มีเคสมีกรณีกับคุณนาเดียเนี่ยเขาดูรายการอยู่ นะ ค่ะ
โมเนี่ยวันที่มาคุยกับผม บอกว่าไปทำบุญที่วัด
แถวหนองเสือปฐุมธานีค่ะนะซึ่งณขณะนั้น

ท่านผู้ชมครับเพราะเขาบวชแก้แก้บนให้เราใช่ไหม
ใช่ค่ะบวชให้คุณแม่คุณพ่อด้วยแล้วก็ บวชที่นาเดียป่วยด้วย
แล้วก็พูดไว้ว่าถ้าเกิดว่าเดียเดินได้อะไรได้เขาก็จะบวชให้
ป่วยเป็นอะไรถึงขั้นเดินมะเร็งค่ะที่ไหนอ่า

แล้วเดินได้แล้ว ก็ที่บ้านเขาดูแลค่ะก็เดินได้แล้ว
หายแล้วยังไม่หายร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะอืม
พอเราเดินได้ดีขึ้นเขาเลยไปบวชให้เมื่อมีนาคมใช่
ค่ะคุณเบ้นบวชให้ อ่าชื่อคุณเบ้นนะฮะ
ก็เราก็ไปเยี่ยมพระไปทำบุญที่วัด
จริงไปปฏิบัติธรรมค่ะเพราะว่ามีพระอาจารย์ทักว่าเหมือนดวงชะตาจะขาดด้วย
แล้วเราก็ด้วยเราป่วยด้วยแล้วเรารู้สึกว่าเออดีอย่างน้อย
ได้ปฏิบัติเพราะว่าเราเป็นคนอารมณ์ร้อนไม่ฟังใครอะไรอย่างเงี้ย
เราก็เลยไปอยู่ตรงจุดนั้นกับท่านแค่นั้นเอง
แต่ว่าท่านก็บวชนะคะคุณเบ้นบวชแล้วก็ส่วนนาเดียเองก็ถือศิลป์อืม

จังหวะนี้นี่แหละคุณโมบอกก็เลยได้เจอแม่เดีย แม่เดียเขาก็ชักชวนทำลงทุน ค่ะ
มีลงทุน โคต้าสลากกินแบ่งรัฐบาล แม่เดียอ้างว่าได้โคต้ามาจากกองสลาก
พลัสอีกนะอ้าง ชื่อคุณน็อตก็อีก แม้คุณน็อตตอนนี้จะไม่ได้ทำแล้ว ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าแม่เดียยังทำอยู่มีชวนซื้อนาฬิการูแล้วไม่ได้นาฬิกา
แต่ตอนหลังโอนเงินคืนมาให้อันนั้นสี่หมื่นมั้งชวนซื้อรถเบนส์
สุดท้ายไม่ได้รถเอาเป็นว่าโมเนี่ยเขาบอกว่าเขาสูญเงินไปให้กับ
แม่เดียหนึ่งล้านห้าหมื่นบาท ได้คืนมา สัก สองแสนสองแสนกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ย
เอาเป็นว่าคุณอะยังติดค้างเขาอยู่แปดแสนเขาเลยไปแจ้งความที่
สพนเสือปฐุมธานีเอาวันนี้ที่คุณมาเนี่ยคุณเอาเรื่องหลักก่อนคือเรื่องโมใช่ไหม อะว่ายังไงเรื่องโม ค่ะ กับเรื่องวัดค่ะ
เรื่องน้องโมนี่นะคะคือจริงอะหนึ่งหุ้นก็คือหนึ่งล้านน้องโมบอกว่ามีเงินห้าแสน
แม่หนูออกแค่ห้าแสนได้ไหมอีกห้าแสนอะเดี๋ยวแม่ออกให้หนูก่อน
เรามาแบ่งคนละครึ่งกัน อ่าหุ้นหุ้นลอตเตอรี่เนี่ยค่ะ ค่ะ หุ้นอะไรหุ้นอะไร อ่า โควต้าสลากลอตเตอรี่นี่เหรอ
เดี๋ยวไม่เคยไปกล่าวอ้างถึงคุณน็อตนะคะอืมไม่เคยกล่าวอ้างถึงคุณน็อต ไม่เคยกล่าวอ้างถึงคุณน็อต อ่ายืนยันว่าไม่เคย
ไม่ว่ารุ่นพี่เดียจะติดต่อผ่านใครก็แล้วแต่เดียพยายามเซฟทุกคน
ถ้าเดียทำธุรกิจกับใครเดียก็จะพูดพูดถึงแค่คนคนนี้
หรือก่อนอันนี้ที่คุณอุ๋ยจะถามเดียว่าเรื่องแบบนี้เดียก็จะไม่ไปกล่าวอ้างถึงคนคนอื่น
เพราะเดียถือว่าเราทำธุรกิจกับคุณแล้วคุณก็ไว้ใจเรา
ในหลักฐานทุกอย่างมีหมดแม่ผ่านบัญชีแม่นะอืมหนูไม่ไว้ใจใครครับ
แม่ ปันผลถ้าได้มาเราแบ่งกันคนละครึ่งนะแม่หนูขอโทษนะที่หนูงี่เง่า
แม่หนูอะอาจจะเป็นเพราะว่าหนูอะ เด็กหนูประสบการณ์น้อยแม่ต้องค่อยสอนหนูไปนะ
อันนี้ใครพูด โมพูดกับคุณ น้องโมค่ะ ใช่ค่ะตามหลักฐานเลยค่ะมี
คุณกำลังจะบอกว่าโมเข้ามาขอลงทุนกับคุณเองเนี่ยเหรอ
แล้วคุณไปเอาโคต้าสลากกินแบ่งรัฐบาลสลากลอตเตอรี่อะไรมา
รุ่นพี่ทำอยู่แล้วค่ะมีรุ่นพี่ทำอยู่
ใช่รุ่นพี่ทำอยู่แล้วแล้วก็แฟนมาปฏิบัติที่วัดแล้วก็เจอกัน
หนึ่งในนั้นก็คือนั่งอยู่ในกลุ่มน้องโมก็อยู่แล้วน้องโมบอกว่าหนูได้เงินจากผู้ใหญ่มาก้อนนึงหรือเงินจากใครก็แล้วแต่นะคะความจริงมันก็คือความจริงคุณกล้าความจริงมาพูดกับเดียไหมล่ะคุณได้เงินมาหนึ่งก้อนแล้วคุณบอกเองว่าคุณอยากมีอยากเก่ง
เป็นเด็กน่าสงสารนะคะเพราะเขาก็เลี้ยงครอบครัวแต่ไอ้เรื่องอื่นเราไม่ไปพาดพิงถึงเขา
แต่เรื่องนี้ทำไมน้องไม่พูดความจริงว่าน้องเดินมาขอลงทุนกับเราเอง
เราปฏิเสธไปสามถึงสี่ครั้งจนมีคนกลางมาขอว่าน้องเขาน่ารักนะ
สงสารมันเถอะน้องโมมันไม่มีอะไรหรอกแม่หนูก็เคยมีคดีนู่นนี่นั่นอะ
คุณทำยังไงไอ้รูปแบบลงทุนสลากคุณทำยังไงคุณคุณไปไปเริ่มลงทุนแบบนี้มาจากไหนยังไง
คือจริงรุ่นพี่นะคะชวนอยู่แล้วว่าเขามีส่วนแบ่งให้แต่ไอ้ร้อยละยี่ไม่มีนะคะ
ไม่เคยมีมาบอกว่าร้อยละร้อยละยี่อะไรเนี่ยเดียไม่เคยรู้จักแล้วไม่เคยคุยกับน้องโมตรงนี้เลย
รุ่นพี่มีโคต้าสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วมาแบ่งให้คุณ คุณก็เลยไปชวนคนแล้วสลาก ใช่ค่ะ ไม่ไม่เคยชวนใครค่ะ
ชวนโม ไม่ได้ชวนค่ะน้องมาขอทำเอง อ่าโมอาโมมาขอคุณเองแล้วแล้วมีใบสลากมีอะไร มีทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ
มีใบจริงด้วยเหรอมีหมดทุกอย่างค่ะแล้วไม่อย่างนั้นน้องจะเชื่อได้ไงคะ
น้องเพิ่งรู้จักกันกับเดียไม่นานถึงจะผ่านคนกลางก็จริงคนกลางน้องเชื่อเชื่อถือเขาได้มากน้อยแค่ไหน
ถ้าหนูไม่ได้ว่าคนกลางนะคะแต่หนูหมายถึงว่าโอเคมีคนกลางแนะนำมาแต่ว่าคนกลางเนี่ยน้องเขาไว้ใจ
เอาเป็นว่าที่ว่าโมเข้ามาขอลงทุนร่วมกับคุณเองเนี่ยเรื่องสลากเนี่ยเขาลงทุนกับคุณเนี่ยใส่เงินไปเท่าไหร่
ตอนแรกถ้าจำไม่ผิดนะคะประมาณสองแสนแล้วเพิ่มอีกหนึ่งแสนค่ะ
อ่ารวมแล้วเป็นทั้งหมด สามแสน ซื้อรถเบนซ์ คุณบอกจะขายให้เขาจริงไหมบอกเป็นรถของคุณอะไรยังไง สามแสนค่ะ ใช่
อ่ารถเบนท์เนี่ยเดี๋ยวขอชี้แจงนะคะรถเบนท์เนี่ย ไม่แน่ใจว่าทำไมน้องเปลี่ยนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
อืมคือน้องบอกน้องอยากได้รถน้องได้เงินมาก้อนหนึ่ง เราเลยบอกว่าถ้าน้องจะซื้อรถอะ ก็มาปรึกษาเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องนาฬิกาเรื่องรถหรือเรื่องอะไรคนทำธุรกิจด้วยกันนะคะ
อืมก็นั่งคุยกัน ลองดูที่นี่สิเพราะว่าครูบาเขาก็ออกจากนี่มาเหมือนกัน ก็ไม่ไปพาดพิงถึงชื่อ ชื่อของเขานะคะ ก็เป็นบริษัทใหญ่แล้วเราก็มีการทักไปแล้วโทรไปถามว่าพี่รถรุ่นเนี้ย เท่าไหร่เท่าไหร่ตามรายการเลยค่ะเราทักไปเลย
รถเบ้นของคุณหรือว่ารถเบ้นของใคร ที่คุณเอาไปขายเขา ครั้งแรกค่ะ คันแรกค่ะอ่าคันแรกนั่นเป็นของรุ่นพี่ ไม่ใช่ของเรานะคะคันที่สองนี่เป็นของครอบครัวเรา อ่าไม่ใช่ของคุณ
ของครอบครัวเราคือคือใครของ บ้านใครบ้านบ้านคุณ บ้านนาเดียเองเลยนะ ไม่ใช่บ้านของแฟนของ ของ เบนซ์อะไร ไม่ใช่ ใช่ของ ที่บ้านค่ะของฝั่งที่บ้านเรา บ้านเราอ่าบ้านนาเดียค่ะ ใช่ค่ะไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นเลยไม่เกี่ยวค่ะ ไม่ ไม่เกี่ยวกับคุณเบนซ์ไม่เกี่ยวกับครอบครัวคุณเบนซ์นะคะ ใช่เป็นอ่าใช่ค่ะถูกต้อง ทีเนี้ยรถเนี่ยจะต้องบอกอย่างนี้ ค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ของเราเป็นของที่บ้าน อ่า คัน

น้องน่ารักนะคะน้องน่ารักน้องเป็นคนไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วดูเป็นเด็กแบบ คือเราไม่ได้มองว่าน้องกับเราอะมีปัญหากันก่อนหน้านี้เรายังคุยกันเรากินข้าวด้วยกันเราไปไหนด้วยกันหมายถึงว่าเราปฏิบัติด้วยกัน เอาเอาเป็นว่าอย่างนี้เอาเป็นว่าณขณะนี้ในส่วนของคุณเดียเนี่ย ยืนยันว่าโมมีเงินที่ทั้งสลากและเงินรถเบนซ์

เมื่อกี้ก็นั่งฟังอยู่ด้วยกันนะครับ ย้อนไปเมื่อปีหกสองไม่ปฏิเสธว่าเราเคยมีคดี ที่คนฟ้องเรื่องฉ้อโกงฟ้องไปฟ้องมาเราฟ้องเขาเขาฟ้องเราเคลียร์ไปเนี่ยแทบหมดแล้วเหลืออยู่สองคดีอยู่ในชั้นศาลไม่ปฏิเสธค่ะ
หนึ่งในนั้นคือคดีของคุณปลั๊ก คุณปลั๊กวันนั้นก็มานั่งคุยกัน
คุณปลั๊กบอกว่าคุณพ่อของเขาเคยรู้จักคุณ ค่ะ แล้วสูญเงินให้คุณไปยี่สิบเจ็ดล้าน
ไม่ใช่เรื่องเชิงชู้สาวด้วยแต่ คุณเนี่ยไปบอกว่ามีธุรกิจเรื่องป้ายกรอบทองเหลืองอะไรกับต่างประเทศ
ต้องลงเงินลงแล้วไม่ได้ลงแล้วไม่ได้ลงไปเรื่อยจนศูนย์ไปยี่สิบเจ็ดล้าน
พ่อเขายิงตัวตาย ตอนนี้คดีอยู่ในชั้นศาลใช่ไหมเดี๋ยวผมจะให้ชี้แจง ขออนุญาต
ผมไล่ฟังก่อนท่านผู้ชมจะได้จะได้ฟังเรื่องเข้าใจแล้วเดี๋ยวจะได้ชี้แจงเป็นเปาะไปเลยเอาทีเดียวแบบจะได้แบบพรืดเลยนะ

คุณบอกว่าคุณปีเตอร์วันนั้นก็มานั่งคุยในรายการ

เขาเหมือนกับเขารู้ข่าวหรือยังไง

เขาก็เลยแจ้งข่าวว่าคุณอยู่ที่นี่
แล้วคุณปลั๊กเขารู้ข่าวเขาก็เลยมาหาคุณที่วัด ใช่ค่ะ
แล้วมาโวยวายเหรอ ก็ จะใช้คำว่าโวยวายมันก็ไม่น่าจะถูกหลัก
เพราะว่าคุณปั๊กก็เข้ามาพูดว่า ยังไม่หยุดอีกเหรอ
ทำไมทำอย่างนี้ทำไมพ่อผมตายยังไม่นู่นนี่นั่น
เราก็รู้สึกว่าเราก็หันไปมองหน้าครูบาเบ้นน่ะนะคะ
ตอนนั้นที่ท่านยังบวชอยู่เราก็พยายามแบบอ่า
คือเราพยายามคิดว่าทำไมเราต้องเจอแบบนี้ อ่า เดี๋ยวผมให้ให้พูดช่วงหน้า
ทีเนี้ยปัญหามันก็เลยเกิดที่คุณบอกผม ใช่ค่ะ
โมก็ได้ยินได้เห็น หลายคนได้ยินได้เห็นโมก็เลย ปุ๊บไปแจ้ง
ลงทุนอะไรสลากอยู่กับคุณซื้อรถเบ้นอะไรคุณก็เลยไม่ไม่ไว้ใจคุณ ใช่ค่ะก็
ก็เลยไปแจ้งความแจ้งคุณและแจ้งแม่ของ ครูบาเบนซ์
เพราะตอนนั้นคุณเอาบัญชีแม่ของแฟนมาใช้ใช่ค่ะ
โมจะโอนเงินอะไรให้คุณเนี่ยโอนใส่บัญชีชื่อแม่ใช่
ไม่ใช่ชื่อคุณ ก็เลยทำให้แม่ของแฟนคุณ ไม่ใช่ค่ะ
ไม่สบายใจด้วย ไม่สบายใจไม่ไว้ใจคุณค่ะ
แฟนคุณก็เลยเลิกกับคุณค่ะตอนนี้ปัญหามรสุมเลยรุมเล้า
เรื่องของโมเมื่อกี้ ฟังคร่าวเคลียร์กันไปเปาะหนึ่ง
ซึ่งทนายแพมบอกมาดูแลให้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
แต่มันมีปัญหาเพิ่มขึ้นมาอีกเหรอคุณบอกคุณท้องอยู่
ใช่ค่ะคืออย่างนี้นะคะตอนแรกเนี่ยค่ะอันนี้ต้องชี้แจงตรงนี้ผ่านกล้องเลยนะคะว่า
ถ้าคุณแม่ดูอยู่อะค่ะบางทีสิ่งที่คุณแม่ไปพูดกับใครหรือว่าอะไร
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอกสารหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ว่าเดียเป็นแบบนั้น
เดียเป็นแบบเนี้ยคุณแม่อยู่กับเดียมาประมาณเกือบจะสี่ปีเนี่ยค่ะ
คุณแม่ต้องทราบอยู่แล้วว่าเดียเป็นยังไงอืมแล้วด้วยหลักฐานตรงเนี้ยค่ะ
เดียไม่สามารถทำขึ้นมาเองได้อยู่แล้วนะคะทุกอย่าง ที่โรงพยาบาลที่เดียฝากนะคะ
อันนี้ใบเสร็จรับเงินขออนุญาตให้ดู คุณกำลังจะบอกว่าคุณเจอมรสุมชีวิต
เรื่องคนมามากล่าวหาใช่แล้วยังมาเจอตรงนี้
แฟนมาเลิกแม่แฟนไม่ไว้ใจเพราะเอาบัญชีแม่แฟนไปใช้

มีลูกในท้องอยู่ กี่เดือน ใช่ค่ะ อ่า
ไม่เกี่ยวกับคดีหรอกใช่ไหมทนายแพมอาจจะจะท้องไม่ท้องไม่เกี่ยวกับคดีหรอก
มาให้ผมดูหน่อยสองเดือนเนี่ยค่ะสองสัปดาห์
คือคือที่ผมขอดูไม่ใช่อะไรนะฮะเท่ากับสองเดือนครึ่งนะ ประมาณค่ะ
เกี่ยวหรอกจะท้องไม่ท้องไม่เกี่ยวหรอกนะฮะเพียงแต่ว่า
ในเมื่อเรามาคุยกันตรงนี้คุณเดียบอกว่าต้องการมาพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจ
ใช่ ใช่ค่ะ ต้องการมาแก้ข้อกล่าวหา
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถ้าถ้ามันจะเป็นความจริงว่าคุณเจอมรสุมชีวิตอย่างนั้นอย่างนี้
ใช่ค่ะ ใช้ชุดตรวจคันไหม ได้ค่ะไม่มีปัญหาค่ะ
ลองตรวจดูไหม คน คนจะได้ไว้ใจว่าเฮ้ยนี่พูดจริงนะ ไม่มีปัญหาค่ะ
ไม่ได้มาโกหกสร้างเรื่องว่าเป็นมะเร็งแล้วเพิ่งหายแฟนบวชนี่มาเจอเรื่องแล้วยังต้องท้องอีก
เอาอย่างนี้ค่ะจริงที่บ้านที่บ้านเขาไม่ได้รับอยู่แล้ว
อืมทีเนี้ยเดี๋ยวอ่าว่ายังไงที่บ้านเขาไม่ได้รับอยู่แล้วค่ะว่าเดียท้องไม่ท้องนู่นนี่นั่น
คุณเดียวผมขออนุญาตนะค่ะเอาอย่างนี้ เดี๋ยวระหว่างพักเบรกเนี่ยสี่ห้านาทีใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ทีมงานใช่ไหมฮะ เดี๋ยวให้น้องพาไปห้องน้ำได้ค่ะไม่เป็นไร
จะได้ไว้ใจกันเลยว่าเราคุยกันเนี่ยเราเปิดใจแล้วคุยกันจริงไม่เคยมีเรื่องอะไรปกปิดอะไร
ได้ค่ะยินดี ได้ค่ะ ลองตรวจปัสสาวะ ถ้าสองเดือนครึ่งยังไงต้องสองขีด
ใช่ค่ะ ใช่ไหมอ่าแล้วเดี๋ยวผมคุยกับทนายแพมรอด้วยนะ ฮะ ยังไงเนี่ยแป๊บเดียวเดี๋ยวก็มานะฮะได้ ค่ะ ใช่ค่ะ

เปิดปากกับภาคภูมิ อะท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เดี๋ยวรอคุณนาเดีย
ไปห้องน้ำตรวจปัสสาวะอะไรกันชุดตรวจคันถ้าท้องสองเดือนกว่าเนี่ย
อันนี้คือเราไม่ได้ว่าจะมาจับผิดหรืออะไรนะคุณแพมทนายแพม
คือเพื่อความที่ว่าคนที่ฟังอยู่จะได้สบายใจว่าเฮ้ยสิ่งต่างที่คุณนาเดียเข้ามาพูดเนี่ย
ขณะนี้โอ้แผ่นอะไรตรวจอะไรเยอะแยะหมดอันนี้คือเรื่องจริง
เพราะเขาต้องการมาเปิดเผยความจริงในมุมของเขา ค่ะ
ทนายแพมดูแลให้เขากี่คดีฮะ ก็ตอนนี้ณตอนนี้นะคะดูคดีคุณโมค่ะ
เพราะว่าก็มีแค่คุณโมที่แจ้งความมาค่ะส่วนคนอื่นที่อ้างว่าแบบถูกคุณเดียหลอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไม่เห็นว่ามีใครแจ้งความ อันนั้นเรายังไม่ได้ลูกความเรายังไม่ได้บอกให้ทำคดีอื่นเพิ่มเติม
อันนี้มีแค่คดีของโมคืออันอื่นนะคะพี่เดียมีทนายที่ดูแลแล้วก็ฟ้องอยู่แล้ว ค่ะ ครับ
คดีของที่โมเขาไปแจ้งความคุณเดียก็คือ ช่อโกง ใช่ไหมฮะ ก็อันนั้นแหละ ค่ะช่อโกง
พรุ่งนี้นัดคุยกับตำรวจ อะเดี๋ยวคุณโมอยู่ในสายนะฮะลองคุยกับคุณโมหน่อย ใช่ค่ะ
สวัสดีครับคุณโม สวัสดีครับวันนั้นก็มาคุยกันนะฮะสวัสดีค่ะ
พอดีวันนี้เนี่ย เราคุยกันทางโทรศัพท์กันแล้วกันเนาะ ตกลง ได้ฟังไหม ได้ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ที่คุณเดียเขาได้พูดความจริงในส่วนของเขามา ฟังค่ะฟังตั้งแต่ต้นเลยค่ะ อ่า
เราไปขอลงทุนเองหรือเปล่าอันนี้พูดกันจริงนะเอาเอาความจริงเลยนะโมนะ
แล้วก็รู้จักผ่านทางพร แล้วแม่พรเนี่ยเป็นคนชวนเป็นคนเป็นคนขอหนูไปทำค่ะด้วยความดี
ครับ ค่ะแล้วก็ได้ทำกับแม่เดีย
ส่วนที่บอกเขาบอกนะคะว่าห้าแสนเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริง
ค่ะ หนูมีหนูมีสลิปการโอนทั้งหมดค่ะ ก็คือเขาตอนนี้อยู่ที่เขาเนี่ยค่ะ อืม
แปดแสนค่ะ คือเอาเอางี้ก่อนอะโมอโมอันหนึ่งก็คือ
เขาบอกว่าโมเนี่ยมาขอเขาร่วมลงทุนเองเขาไม่ได้หลอกโมอ่าเรื่องนี้ว่ายังไง
โม อันนี้เขาคนที่เป็นเป็นคนให้หนูร่วมลงลงทุน
ก็คือแม่พรแนะนำแต่เขาด้วยความเจตนาดีนะคะ
แล้วยัง ทำให้เรา แม่เดีย ก็คือก็แสดงว่าเดียเขาไม่ได้ชวนเราโดยตรงอย่างนี้ใช่ไหม
เขาจะพูดสร้างโปรไฟล์มา ว่าเขาเนี่ยทำกับน็อตกรสลากพัด
เขาพูดตอน เขาเขาบอกว่าเขาไม่เคยพูดเลยนะเขาไม่เคยเอ่ยชื่อถึงคุณน็อตกองสลากพลัสอะไรเลย
งั้นเดี๋ยวไปเปิดแชทนะคะที่หนูพี่มิกนะคะ เขาเป็นคนพูดค่ะ
หลักฐานก็มีเขาบอกว่า เอาแม่กองสลากพัดยังทำอยู่หรือเปล่า
และและยอดอ่า เขาก็บอกว่ายังตอนเนี้ยที่น็อตปิดไปแล้วแต่ว่าถ้าเขากลับมาทำก็ดีนะ
รายได้เราหาย อืม ค่ะ คืออ่าคือเรายืนยันเราก็ยืนยันในมุมของเราว่าเรามีหลักฐานอยู่ใช่ไหม
อันนี้คุณนาเดียมาถึงแล้วพอดีเลยอ่าเชิญครับคุณนาเดียฮะเดี๋ยว เดี๋ยวจะได้คุยกันนะฮะเดี๋ยวจะได้คุยกัน นะ
พอดีคุณโมเนี่ยอยู่ในอยู่ในสายพอดีนะครับตกลงเอาเรื่องของลงทุนนะ
ต่างฝ่ายต่างก็บอกว่า คุณเดียยืนยันว่าโมเขามาขอลงทุนเองนะฮะ
ส่วนโมบอกว่ามันมีเรื่องของการโน้มน้าวใจ ผ่านบุคคลคนหนึ่งนะฮะส่วนเรื่องเงิน
โมยืนยันว่าอยู่ที่เดียเท่าไหร่ตอนนี้ อยู่ที่ที่เดียแปดแสนค่ะ
แต่คุณเดียยืนยันว่ายังเหลือเงินที่โมอยู่กับเขาเนี่ย
มันแค่ห้าแสนเท่านั้น พี่เดียค่ะ อ่าอ่านี่คุณเดียอ่า
โมเขายืนยันว่ามันแปดแสนเขามีหลักฐานแชทเชิดอะไรด้วย
มีแชทที่ว่าคุณเคยเอ่ยถึงชื่อน็อตกองสลากพลัสด้วยในแชทที่ได้พูดคุยกัน
ขออนุญาตดูแชทของน้องโมค่ะ อ่าโมมีแชทใช่ไหม
เอ่ยถึงคุณน็อตนะคะขออนุญาตค่ะหนูเป็นคนบอกเขาค่ะว่า
เขาเขาเป็นคนพูดว่าเขาอะทำกับน็อตกองสลากพลัสแต่ว่าน็อตสลาก
ปิดไปแล้วรายได้เขาลดลง เขาพูดหรือว่าเขาแชทข้อความให้เรา
เขาพูดหรือเขาแชทข้อความให้เรา แต่ตอนที่น้องออกข่าวน้องบอกว่า
น้องมีการคุยแชทกับพี่นะคะว่าพี่ได้ร่วมลงทุนกับน็อตกองฉลาก
พี่ไม่ได้รู้จักเขานะคะ ถ้าแม่ไม่รู้จักแม่จะพูดคำว่ารายได้เราหายได้ยังไงคะ
รายได้เราหายแล้วเราหายจากอะไรล่ะคะแล้วทำไมต้องไปอ้างอิงถึงคนอื่นล่ะคะ
ถึงรุ่นพี่จะไปทำลอตเตอรี่กับใครหรือจะเอามากับใครก็แล้วแต่
เราไม่ทราบหรอกค่ะตรงนั้น เราอิงที่รุ่นพี่เราไม่ได้อิงที่คนอื่น
เอาคนนึงมาอ้างทำให้เกิดความน่าเชื่อถืออะค่ะ อ่าเอาเอาไม่เป็นไรเอางี้
เราเกิดความน่าเชื่อถือในการที่จะลงทุนนะคะแม่พูดคำนี้ออกจากปาก
ว่ารู้จักกับทำกับน็อตกองสลากพัดรายได้แม่หายเพราะน็อตปิด
แล้วหนูก็พิมพ์ในแชทนะคะ ว่ารายได้พี่น็อตยังเปิดอยู่หรือเปล่า
แม่บอกว่าปิดไปแล้วรายได้เราหาย ขออนุญาตดูแชทด้วยค่ะ
คือทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะมันเป็นคำกล่าวอ้าง
แล้วก็เป็นคำที่พูดขึ้นมาเอาหลักฐานมาด้วย คือคือโมกำลังจะบอกว่า
พอคุณเดียเนี่ยเขาไปอ้างชื่อแบบนี้เนี่ยก็เลยทำให้ไว้เนื้อเชื่อใจ
แต่คุณเดียยืนยันว่าไม่เคยอ้างมาขอลงทุนเอง ใช่รุ่นพี่อะค่ะ
ทำอยู่แล้วแต่เราไม่แน่ใจว่าเขาได้โคต้ามาจากใครบ้าง
แต่แค่ชวนเราไปลงทุนเราก็ดีใจแล้วค่ะ เอาทีนี้ยอดเงินโมโมเขาบอกว่า
หนูขอถามหน่อยนะคะว่าเวลาแม่โอนเงินของหนูเนี่ยเข้าทางบริษัท
บริษัทชื่ออะไรคะอ๋ออันนี้มันเป็นรูปแบบคดีอะค่ะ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

เท่าไหร่แปดแสนเหรอใช่ค่ะห้าแสนนี่คือการลงทุนค่ะ
ในการลงทุนแล้วก็อีกห้าแสนค่ะในการในการซื้อรถอ่า
แล้วเล่มรถค่ะหนูไม่สบายใจหนูเลยขอเงินคืน
เขามีการโอนคืนให้สองแสนค่ะเท่ากับว่า
ตอนนี้ค่ะอยู่ที่เขาสามแสนแล้วก็แล้วก็การลงทุนอีกห้าแสนค่ะ
เป็นแปดแสนส่วนบอกว่าหนูมีการกู้เงินเขาอะค่ะ
หนูไม่มีการเซ็นเอกสาร แม่คะหนูขอถามแม่หน่อยนะคะ
หนูไปเซ็นเอกสารเงินกู้กับแม่ตอนไหนคะ อ่าเดี๋ยวนะโมเอาเอาก่อนนะแค่นี้ก่อนนะ
เขายืนยันว่าของเขาแปดแสนคุณยืนยันว่าห้าแสน ใช่ค่ะแล้วก็อ่า อ่า
แล้วคุณบอกเขาไปติดหนี้คุณเนี่ยติดหนี้อะไร ก็น้องโมให้หนูเอาเงินหนูออกไปก่อนห้าแสนไงคะ
ในหลักฐานก็มีเอาหลักฐานขึ้นได้เลยค่ะ แล้วไหนคือเงินเงินลงทุนสลากอะเหรอ
ใช่ค่ะ คือคุณคือโมอ่าโมเดี๋ยวก่อนนะโมฟังพี่ก่อนนะ
เดียบอกว่าที่ลงทุนสลากด้วยกันเนี่ยมันมีการที่โมให้เดียออกเงินให้ก่อนห้าแสน
เดียบอกว่าจ่ายไปแล้ว เรียบร้อยค่ะดูตามหลักฐานได้
คือเดียจะบอกว่าแชทที่น้องคุยกับเดียเนี่ยนะคะ
น้องบอกว่าแม่ ออกคนละครึ่งได้ไหมหนูยืมเงินแม่ก่อนห้าแสน
ของแม่ห้าแสนของหนูห้าแสนแล้วเวลาเราได้ส่วนแบ่งอะ
เราก็มาแบ่งกันคนละครึ่งอย่างเดือนก่อนที่ได้มาเราก็แบ่งกันคนละครึ่ง
ไม่เห็นมีปัญหานี้อ่าตรงนี้โมว่ายังไงโมมันมีไหมที่ว่าอ่า
ให้ออกไปให้ก่อนห้าแสน คุณเดียคะ คุณบอกว่าเขาโอนมาแสนเจ็ด
คุณโอนให้โอนคุณอะโอนให้เราเนี่ยสี่หมื่นค่ะแล้วส่วนไอ้ที่บอกว่าห้าหมื่นเนี่ย
แล้วไปบอกแล้วมันคือค่านาฬิกาค่ะแล้วขอ เรายังไม่ได้พูดถึงค่านาฬิกาเลยค่ะ
อันนี้เราพูดถึงการลงทุนคือจริงจริงอะน้องโมน้องโมต้องยอมรับความเป็นจริง
ถ้าสมมุติว่าน้องโมยังจะโกหกแบบนี้ พี่ก็ต้องขอพูดในมุมของพี่
โมเดินมาขอพี่ลงทุนเองว่าโมได้เงินมาจากไหนตื๊ดตื๊ดตื๊ดตื๊ดตื๊ด
โมทำอะไรแต่ว่าเราเนี่ยก็หวังดีกับคุณ
เราไม่ได้ไปพาดพิงอะไรถึงคุณตรงนั้นแต่เราพูดถึงการลงทุน
คุณทำไมต้องเอาเราไปกล่าวอ้างว่าเรารู้จักคนนั้นคนนี้เราทำกับคุณสองคน
คนกลางคุณมาขอเราตั้งสี่ห้าครั้งเรายังมีการแชทกลับไปบอกคุณด้วยว่า
เราไม่อยากมีปัญหาแล้วนะทำอะไรขอผ่านทนายได้ไหม
เพราะที่ผ่านมาเราลงทุนกับใครเราก็ถูกฟ้องร้อง
มีปัญหาย้อนกลับไปอ่านแชทดูค่ะว่าเราพูดแบบนี้จริงไหม
คือเรามีความรู้สึกว่าทำไมอะวันนี้คุณกับเราไม่ได้มีปัญหากัน
เราไม่เคยมีปัญหากับคุณแต่ทำไมคุณต้องมาโจมตีเรา
พี่ภาคภูมิค่ะกำลังเขากำลังพูดแต่น้ำ
หนูต้องการเนื้อเพราะเวลามันน้อยค่ะ อ่าเอางี้เดี๋ยวนะ
เอางี้เอางี้อ้าว โอนเงินกับพี่อ๊อฟทางไหนคะ

เดียเขาบอกว่าเขาเหลือแค่ห้าแสน
และโมเองก็ค้างเขาอยู่ห้าแสน

คือจริงวันนั้นนะคะน้องโมเนี่ยไม่สบายใจอยากจะคุยกับทนาย

ที่จะไปหาตำรวจโมจะโมจะไปด้วยไหม
จะเอาเงินทั้งหมดแปดแสนไปให้กับตำรวจแล้วก็จะคุยกันไกล่เกลี่ยเรื่องรถภายในสิ้นเดือนถ้าภายในสิ้นเดือนรถไม่ตกลงซื้อพี่เดียจะคืนมัดจำหนูสามแสนค่ะหนูมีคลิปเสียงทั้งหมดค่ะพี่เดีย มีคลิปเสียงด้วย มีคลิปเสียง อันนั้น อันนั้นคลิปเสียง
คือก่อนที่เราคุยกันเราบอกคุณแล้วถ้าเกิดเราเป็นเรื่องเราเป็นข่าวเราเป็นอะไรเราก็คงไม่ได้เคลียร์ตรงนั้นก็
เคลียร์กันในชั้นศาล เดี๋ยวผมขอพัก จากที่พี่เดียเนี่ย ที่หนูแจ้งความพี่เดียแล้วค่ะ โมเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอพัก
เดี๋ยวโมโม เดี๋ยวพี่ขอพักครู่เดียวขอพักครู่เดียวตกลงเมื่อกี้ได้ตรวจไหมฮะ
เดี๋ยวเราคุยกันค่ะเดี๋ยวพักก่อนก็ได้ค่ะแล้วก็มาเบรกหน้าก็ได้ค่ะ

เรียบร้อยเหรอ อะเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฮะพักกันครู่เดียวฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา

ทุกผู้ชมครับความจริงเนี่ยโหประเด็นมันเยอะเอานั่น
ต้องการที่สุดจากเดียคืออะไร
หนูต้องการพิสูจน์ว่าหนูไม่ได้ไปกู้เงินเขาค่ะแล้วก็เขา
เรื่องที่เขาบอกว่าหนูอะค่ะไปขอเขาลงทุนเนี่ย
ก็คือมีคนกลางค่ะที่เป็นคนให้เราไปลงทุน
อ่าไม่เป็นไรอันนี้อันนี้เขาอันนี้ได้ฟังแล้วเราเข้าใจแล้วอ่า
แล้วเงินที่ต้องการคืนต้องการเท่าไหร่
ตอนนี้ค่ะเงินหนูอยู่กับเขาทั้งหมดแปดแสนค่ะ

ถ้าเกิดรถถ้าเกิดไม่มีรถมาให้ดูหรือว่าไม่ตรงตามที่เราคุยกัน
เขาจะคืนเงินมาจำรถหนูค่ะสามแสน
แล้วตอนนี้ต้นเดือนแล้วค่ะเขาเงียบไป
ทักหาไลน์เขาเขาก็ไม่ตอบไม่อ่านแล้วค่ะ

ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเรื่องการลงทุนค่ะ
หนูอยากทราบว่าเขาให้กับทางพี่น็อตเนี่ย
ขอโทษค่ะไม่ใช่นะคะขอโทษเขาให้กับทางพี่อ๊อฟอะค่ะ
ยังไง เวลาหนูโอนไปทางเขาเนี่ย
เขาให้ทางพี่อ๊อฟยังไงชื่อบริษัทอะไรคะ
โอเคโมโมเอางี้นะเอาเป็นว่า
โมต้องการเงินคืนจากเดียแปดแสนบาทใช่ไหม

โอเคแค่นี้ก่อนนะเพราะว่าโมแจ้งความแล้วเดี๋ยวนะ
คุณเดียตกลงเขาบอกบทสรุปของเขาเนี่ยคือต้องการเงินคืนจากคุณแปดแสนบาท
แล้วเงินที่น้องติดเดียห้าแสนล่ะคะเคลียร์ยังไง
แล้วเอาเอาเอาเอาแปดแสนก่อนแปดแสนเนี่ย
คือคุณคุณบอกว่าถ้าเกิดจะแปดแสนเนี่ยเท่ากับว่าเขาติดเงินคุณห้าแสน

สมมุติเขาบอกเอาแปดแสนเนี่ยหักห้าแสนก็ได้

แล้วคุณคุณจะคืนเขาสามแสนเท่านั้นใช่ไหม

ถ้าน้องจะไปเจอที่สอนอหรือเราตกลงกันก็ได้

คุณนาเดียเขาจะไปที่สพนเสือช่วงบ่าย

ถ้าจะคืนก็คืนสามแสนโมว่ายังไง
หลักฐานทางบริษัทของคุณอ๊อฟอะนะคะ
ต้องพูดอย่างนี้เดี๋ยวพี่อ๊อฟเอาหลักฐานไปด้วยอะไรไปด้วย
เดี๋ยวฟังเขาก่อนฟังเขาก่อนถ้าเกิดว่าเขาจะคืนสามแสน
เพราะว่าคุณก็ค้างเขาห้าแสนตามที่เขาบอกว่าอะไรลงทุนแล้วเขาออกเงินไปก่อนอะ
อ่าโมโมเอาไหม ขอถามได้ไหมคะหนูขอถามได้ไหมคะ
ว่าหนูไปกู้เงินตอนไหนมีลาย ตามหลักฐาน
โอเคเดี๋ยวก่อนนะ มันก็จะวนมาตรงเดิมก็คือ
โมก็จะถามว่าแล้วที่คุณบอกคุณ ลงทุนแล้วออกเงินให้เขาก่อนคุณมีหลักฐานไหม
มีหลักฐานแล้วก็มีการโอนเงินแล้วก็มีพี่ที่เป็นเจ้าของที่ทำ
แล้วก็มีการ คุยกันตรงนี้ยังไงก็ไม่จบ
โมเอาเป็นว่าพรุ่งนี้ถ้าอยากเจอ ทักไลน์มาก็ได้
แพมแล้วก็ไลน์ต้องตอบเขานะเขาบอกเขาทักมาหาไม่เคยตอบ
ไม่ใช่ไม่ตอบนะคะบางทีเราเรายุ่งกับเรื่องอะไรหลายอย่างก็เลยไม่ค่อยมีเวลาค่ะ
เขาบอกคุณไม่อาจเอาเป็นว่าพรุ่งนี้นัดกันกี่โมง
พรุ่งนี้เป็นช่วงบ่ายค่ะแล้วก็

ตำรวจนัดประมาณบ่ายโมงเนอะบ่ายโมง
ถ้าเกิดว่าจะไปเคลียร์เรื่องเงินอะไรพวกนี้
เจรจากลายเกลี่ยได้ใช่ไหมคดีอย่างนี้ช่อโกง

ที่พี่เดียบอกว่าพี่เดียจะเอาเงินแปดแสนมาต่อมาคุยกันต่อหน้าสอนอ

คุยกันถูกผิดยังไงแล้วพี่เดียก็จะคืนเงินตรงนั้นทำตามที่พูดด้วยค่ะพี่เดีย
จะบอกตรงนี้ก่อนนะคะเวลาน้องโมหรือว่า
ครอบครัวของอดีตแฟนเก่าเวลาพูดอะไรอะค่ะ
เอาเป็นว่าณขณะนี้คือเราเราได้ฟังทั้งสองฝั่งแล้ว
แล้วก็อีกเรื่องอีกเรื่องหนึ่งอ๋อเดี๋ยวไปคุยกันที่สอนอก็ได้ค่ะ
โอเคขอบคุณนะครับคุณโมครับขอบคุณนะครับ
ตกลงเมื่อกี้ตรวจอันนี้ขอตกลงท้องไหมหรือว่ายังไง
ท้องเนี่ยคุณมีหลักฐานทางทางโรงพยาบาลอยู่แล้วแต่ว่า
แต่ว่าตอนนี้มันเป็นเรื่องคุณแพมพูดแล้วกันค่ะ ก็ก็อย่างนี้แล้วกันค่ะ
คือมีการโทรไปหาทางบ้านของอดีตแฟนของพี่นาเดียนะคะ
แล้วก็มีการแจ้งเรื่องนี้แล้วล่ะค่ะแต่ว่า แจ้งเรื่องท้อง
ตอนคุณเลิกกันเขาไม่รู้ว่าคุณท้องอืมใช่เขาไม่รู้เพราะว่าเราก็เพิ่งรู้ค่ะ
พี่เดียก็เพิ่งรู้ว่าท้อง เอาเพิ่งรู้อะไรก็ไปโรงพยาบาลมา
ไม่ค่ะคือ วันนั้นน็อกแล้วเข้าโรงพยาบาลค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าเอง
วันนั้นเดียน็อกแล้วเข้าโรงพยาบาลแล้วเสร็จแล้วเนี่ย
ไปโรงพยาบาลส่งถึงโรงพยาบาลเนี่ยคิดว่าตัวเองเครียดและอ่อนเพลีย
พอตรวจมาเนี่ยที่โรงพยาบาล มีผลว่าท้อง มีผลว่าท้อง
พอท้องปุ๊บเนี่ยเราก็คิดไม่เป็นไรลูกเรา
เป็นยังไงฮะได้เข้าไปตรวจก็มันก็คือท้องแต่
ว่ามันเป็นเรื่องให้พูดดีกว่าค่ะเพราะว่าเดี๋ยวพูดตรงนี้ออก
มันเป็นเรื่องทาง แต่ว่าอ่าแต่ว่าไม่ได้แต่ไม่ให้ดูผล
คือมันเป็นเรื่องทางคดี ใช่ แต่ยืนยันว่าตรวจแล้ว
ตรวจเองในห้องน้ำ ค่ะมันเป็นเรื่องทางคดีอะค่ะ
แต่ไม่ให้ดูเพราะว่าเป็นเรื่องทางคดีอย่างเงี้เหรอใช่เพราะว่าเอ่อ

คุณคุณเดียเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่มาพูดกันเนี่ย
แล้วมานั่งอยู่ตรงนี้ไม่เคยออกที่ไหนมาก่อนเลย

สาบานว่าพูดจริงยืนยันว่าพูด ทุกอย่างค่ะถ้า
คุณภาคภูมิจะถามอะไรเนี่ย
ถ้าตรงไหนที่เดียผิดเดียยอมรับว่าเดียผิดอืม
ถ้าเดียไม่ผิดอะเดียก็สู้อ่าค่ะ
คือยืนยันว่าทุกอย่างเราพูดความจริง ทุกอย่างค่ะ
เขาบอกเราเล่นของ เอ่อตรงเนี้ย เขาเขาบอกนะ
เขาบอกใช่ไหมคะ ที่ว่าวันนั้นเขามานั่งรายการ
เขาอะเขาบอกกับใครเขา มีคนที่วัดอะไรนะคุณเนี่ยหรือใครเนี่ย

บอกว่าเดินผ่านเดียเนี่ยเหม็นเหม็นมากมากเลยอะ
ถ้าอย่างนั้นเดียคงใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนไม่ได้
คือจริงจริงอะเดียจะบอกว่าทำไมกล่าวหาเดียได้ขนาดนั้น
เรื่องที่วัดก็ไม่เคยไปหลอกลวงแอบรับเงินบริจาคอะไรเขาไม่คืนวัด
มีหลักฐานทุกอย่างเลยค่ะมีหลักฐานแชทการคุยด้วยว่า
มาเท่าไหร่หรือแบบไหนแล้วเดียใส่ซองถวายไปเท่าไหร่
แบบไหนคือเดียมีหลักฐานหมดถ้าใครมั่นใจว่าให้เงินเดียมา
เหมือนที่โยมอุปถาคอีกคนนึงพูดว่ารับมาสองแสนกว่าปรากฏตัว
เอาหลักฐานมาเอามาชี้แจงแล้วมาฟ้องเอาผิดเดียได้เลย
คุณปีเตอร์เขาบอกเนี่ยคุณเขาใส่ซองให้คุณ
ทำไมมันเหลือแต่ซองเปล่าตอนที่คุณออกมาจากวัดแล้วคุณทิ้งไว้หรือเปล่า
ไม่ได้ทิ้งค่ะเรานอนอยู่ห้องนี้ซองที่พ่อขาวแม่ขาวใส่มาร้อยสองร้อยอ่า
เรารวมซองเสร็จได้หมื่นหมื่นกว่าบาทอืม
เราก็ไปถวายครูบาตอนที่เราขึ้นไปปฏิบัติ
แล้วเราก็บอกว่าเนี่ยค่ะเป็นการถวาย
มันมันเป็นการผิดเหรอคะที่ทุกคนเขาไว้ใจแล้วก็เดินมาหา
ยืนยันว่าแกะเงินจากซองแล้วถวายวัดหมดแล้ว
ใช่ค่ะมีหลักฐานด้วยถวายไปเท่าไหร่ก็มีหลักฐาน

ไม่ให้เขาบริจาคอะไรเข้าบัญชีวัดไปเลยต้องมาเข้า
ต้องมาเข้าบัญชีตัว คืออย่างนี้ค่ะจริงจริงอะแอร์เนี่ยค่ะ
ในกลุ่มเนี่ยค่ะตั้งใจที่จะแบบบริจาคให้วัดจริงร้อยเปอร์เซ็น
แล้วพอเวลาเราขึ้นปฏิบัติธรรมเนี่ยค่ะ
ครูบาเขาก็จะแบบเอ่ยชื่นชมเราบ้างหรืออะไรบ้าง
แล้วทุกคนเขาก็เห็นว่าเฮ้ยน้องเดียแม่เดีย
ช่วยนะสองร้อยสามร้อยห้าร้อยแต่เราบอกให้ทุกคนเขียนชื่อมาหมดนะคะ
แล้วเราก็ใส่ซอง ยืนยันว่าตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันไม่เคยหลอกใคร
ไม่ได้หลอกใครค่ะ ใช่ค่ะ เป็นการลงทุน
โอ้แต่มันทำไมชีวิตเราถึงมันมีแต่เรื่องลงทุน
แล้วมันมีปัญหาเกิดขึ้นตลอดเวลา ก็จริงจริงถามก่อน
เดียมีปัญหาอะไรกับน้องโมคะอ่าก่อนหน้านี้เดียกับน้องโมคือปกติ
ก่อนวันที่จะเกิดข่าวเดียไปทานข้าวกับน้องโมที่ร้านอาหารอยู่เลย
อ้าว หมดเวลาจริงเอาเป็นว่าวันนี้ได้ฟังในมุมของคุณเดีย
ทนายแพมเข้ามาช่วยทางคดี เห็นบอกจะฟ้องอีกหลายคดีด้วย ค่ะ
จริงยื่นฟ้องไปแล้วก็มีบ้างที่พี่เดียเขาทำไปแล้วค่ะ
ฟ้องไปแล้วหกคนค่ะฟ้องแล้วแล้วก็ตอนนี้กำลังรวมเอกสารอยู่

เอาละแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ของโมก็ไปว่ากันที่สพนเสือ

เพราะเรื่องนี้มันอยู่ในชั้นศาลเราเลยเราไม่สามารถเปิดเอกสารได้ทุกอย่าง

สุดท้ายยังไงมันก็ไปจบที่ศาลอยู่ดีถ้าตกลงกันที่โรงพักไม่ได้

วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะฮะขอบคุณคุณเดียขอบคุณทนายความฮะคุณผู้ชมครับ
วันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งครับ สวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวี